ไปดูกรณี รถหรูของคุณหมอจำได้ไหมครับ
เขานัดไปไก่เกลี่ยอ้าเหตุการณ์นี้
เขานัดไปไก่เกลี่ยกันแล้วนะวันนี้

คลิปนี้เกิดขึ้น สิบเก้า สิงหาคม คุณผู้ชมจำได้แล้วนะ
นักเรียนสามคนเนี่ยถูกรถชนครับ
วันนี้ สิบโมงเช้าที่สนพญาไทนะครับ

เป็นตัวกลางเจรจากลายเกลี่ยระหว่างนายแพทย์คนหนึ่ง
ที่ขับรถหรูชนเด็กนะครับ
แล้วก็ผู้ปกครองของนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บ
คุยกันนานพอสมควรหลังจากเสร็จจากการเจรจา
คุณหมอคนดังกล่าวเดินริ้วขึ้นรถขับออกไป
โดยไม่ยอมตอบคำถามอะไรกับนักข่าวเลยครับ
คุณหมอไม่อยู่อย่างนั้นฟังผู้ปกครองของนักเรียน
ที่ถูกรถชนนะครับบอกว่าดูแล้ววันนี้
สงสัยไอ้เคลียร์เนี่ยแต่เคลียร์ไม่ลงตัว
ผู้ปกครองเรียกร้องค่าสินไหมทุกคนเรียกไม่เท่ากันครับ
แต่ก็ไม่เกินหนึ่งแสน หนึ่งแสนบาทต่อคนนะครับ
แต่คุณหมอบอกให้รอคุยกับประกันอย่างเดียว
ซึ่งต้องรอรายละเอียดจากประกันอีกประมาณเจ็ดวันครับ
แล้วก็เอ่ยปากขอโทษนะฮะที่ไม่มาคุยให้เร็วกว่านี้
ผู้ปกครองก็เรียกร้องให้คุณหมอมีความชัดเจนกว่านี้หน่อย
เคลียร์มาเลยว่าจะจ่ายเท่าไหร่นะครับจะได้จบกันไป
ส่วนอาการของเด็กก็หายดีแล้วนะครับ
อาจจะมีบางคนที่ยังรู้สึก คือแม่ขวัญขวัญเสียนะ
ยังกลัวการข้ามถนนอยู่แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากแล้วครับ
เรื่องของค่าแรงขั้นต่ำของนักเรียนด้วยตรงนี้คุณแม่ติดใจยังไงอะคะ เออไม่นิดนึงค่ะเพียงแต่ว่าเขาบอกว่าเออเขาเหมือน

เป็นค่าแรงขั้นต่ำคุณแม่ก็เลยบอกว่าเด็กมีค่าแรงขั้นต่ำ
ด้วยเหรอคะซึ่งเด็กยังเรียนหนังสืออยู่เลยแค่ค่าทำขวัญหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็น่าจะเป็นสมเหตุสมผลรับผิดชอบไหมรับผิดชอบแค่คำขอ

วันนี้ก็ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ นะคะวันเกิดเหตุก็บอกรีบไปเพราะว่าเป็นหมอ นะคะ ครับ ฮะ